อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะสำหรับงานสำคัญที่จะจัดขึ้น
เป็นการเลี้ยงขอบคุณทีมงานและผู้ให้การช่วยเหลือสำหรับปฏิบัติการกู้ภัย
สิบสาม ชีวิตก็คือโค้ชและนักเตะทีมหมูป่าอาคาเดมี่ออกจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
ก็จะเริ่มขึ้นที่บริเวณลานพระลานพระราชวังดุสิตนะคะ
ซึ่งงานเริ่ม สิบแปด นาฬิกา แต่ก่อนหน้านี้ทั้ง สิบสาม คนเขาเดินทางเข้ามาที่กรุงเทพมหานครแล้ว
ใช่มาเปิดใจเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา ใช่ค่ะ งานจัดขึ้นที่สยามพารากอนนะคะ
และในงานก็มีการคัดเลือกคำถามจากสื่อมวลชน มาพูดคุยมาสอบถามเกี่ยว กับสองเดือนที่ออกมาจากถ้ำแล้ว ค่ะ อืม
เป็นอย่างไรบ้างชีวิตนะคะซึ่งแต่ละคนก็มีคำตอบที่ลักษณะคล้ายกัน
ก็คือใช้ชีวิตตามปกตินะคะแต่ว่ามีเพื่อนมากขึ้น มีเพื่อนใหม่โดยเฉพาะมาทางออนไลน์
ใช่ค่ะ บางคนที่มีคนตาม ไอ จี สามแสนคนน้องดอม โอ้โห ไม่ธรรมดายิ่งกว่าซุปเปอร์สตาร์อีกนะคะ
สามแสนคนนะคะสำหรับคนตาม ไอ จี นะคะ งานนี้จัดขึ้นจากกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ
เป็นนิทัศกาลค่ะปฏิบัติการถ้ำหลวงวาระแห่งโลกจัดขึ้นที่ศูนย์การค้าสยามภารกรนะคะ
ในงานนี้มีการนำโค้ชและเยาวชนทีมหมูป่าอะคาเดมี่ สิบสาม คนมาเปิดใจ หลังผ่านเหตุการณ์ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน สอง เดือน
โดยมีสื่อมวลชนทั้งไทยและก็ต่างประเทศรวมทั้งประชาชนที่ทราบข่าวมาติดตามด้วยนะคะ
ทั้ง สิบสอง คนคือที่ไม่ได้มาก็คือโค้ชเอก ตอนนี้โค้ชเอกยังบวชอยู่นะคะ ค่ะ
บอกว่าดีใจที่จะได้กลับไปเรียนหนังสือและที่ผ่านมาก็ออกกำลังกายฟื้นฟูร่างกาย
บางคนใช้วิธีวิ่งขึ้นลงดอยและปั่นจักรยานไปวัดวันละสามชั่วโมงนะคะ
ขออภัยนะคะในงานนะคะที่สยามภารกรโค้ชเอกเดินทางมาร่วมด้วย
มาครบนะคะทั้งสิบสามคนนะคะล่าสุดปั่นจักรยาน
เพื่อการกุศลรณรงค์ป้องกันยุงลายในพื้นที่อำเภอแม่สายด้วยนะคะ
ขณะที่บางคนมีเพื่อนใหม่และคนอื่นก็เข้ามาทำความรู้จักมากขึ้น
ถึงความประทับใจเกี่ยวกับการที่ได้บวชเก้าวัน
บอกว่านอกจากจะได้ทำกิจกรรมทางธรรมแล้ว

ทำให้พวกเขาจิตใจสงบมีระเบียบมีวินัย
มีจิตใจช่วยเหลือผู้อื่นพร้อมทั้งกล้าที่จะเผชิญความจริงนะคะ
ส่วนน้องอดุลที่ไม่ได้บวชด้วย
แต่ก็มีการศึกษาคัมภีร์ไบเบิลค่ะ ยึดหลักทางศาสนาเป็นที่พึ่งในการดำรงชีวิต ขณะที่พระเอกและโค้ช
ถึงสิ่งสำคัญที่ทำให้ผ่านพ้นวิกฤตมาได้ คือการดำรงชีพด้วยหยดน้ำจากถ้ำ
ระงับความกลัวด้วยการปลอบใจกันและกัน
หาวิธีการออกด้วยการขุดหลุม
โดยไม่ต้องรอการช่วยเหลือเพียงอย่างเดียว
ขณะเดียวกันได้รวมตัวกันควบคุมสติ

เย็นแล้วก็ แรก
ขณะที่เราขุดอยู่ เราได้ยินเสียงที่แบบเสียงคุยกัน
แล้วขณะนั้น พี่เอกก็บอกว่า
อาจจะมีคนมาด้านล่างแล้วให้ลงไปดูก่อนนะครับ
คือมันตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูก
เราต้องรีบลงไปก่อนก่อนที่เขาจะผ่านเราไปครับ
ช่วงเวลานั้นผมเลยรีบลงไป
แล้วแรกก็คิดว่าน่าจะเป็นนักดำน้ำชาวไทยแต่ว่ามันไม่ใช่
ถ้าเป็นอังกฤษ พอเจออังกฤษปุ๊บผมเองก็ตกใจ
ก็ไม่รู้จะทักทายยังไงก็
พูดได้ก็แค่ hello ก็ทักทายเขาไปครับ

แต่ดันเล่นไปตกน้ำครับ
จะคุยเรื่องที่แบบ เออเขามาเจอเราได้ยังไงครับ
แล้วเราก็ถ้าเราออกไปได้เราจะทำยังไง

พูดกับอังกฤษถามว่าเอ่อ
เขามาถามว่าอยู่อยู่กี่วันแล้วอย่างนี้ครับ
เราก็จะถามว่าพวกเธอหิวข้าวบ้างไหม

กอดกันแล้วก็ขอบคุณ มีการทิ้งท้ายนะคะด้วยการกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณรัชกาลที่สิบและทุกคนจากทั่วโลกที่ช่วยเหลือที่สำคัญทุกคนได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ว่าต่อไปจะใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะใช้สติและก็มีสมาธิในการดำรงชีวิตไม่ว่า ข้างหน้าจะเจออะไรจะเกิดขึ้นก็จะทำให้ผ่านพ้นไปได้ค่ะ
รัฐทีวีได้มาในนามของเกสหรือว่าแขกรับเชิญพิเศษของรัฐบาลนะครับ

ให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศด้านหลังของผมก่อนนะครับ
ตอนนี้บรรดาแขกต่างได้เดินทางมาถึงที่งานแล้ว
บางส่วนนะครับก็จะมีทางด้านของ
เจ้าหน้าที่ทูตของต่างประเทศนะครับ
แล้วก็ทหารของกองทัพจากต่างประเทศ

ขณะที่เกิดเหตุการณ์ที่หมูป่าติดถ้ำหลวง
รวมทั้งก็จะมีข้าราชการนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อยู่ในสังกัดของกระทรวงมหาดไทย
ว่าจะเป็นทางด้านของกู้ภัย
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ไปสูบน้ำบาดานเป็นชาวบ้าน
แล้วก็ทีมปีนรังนกก็มาด้วยนะครับ
รวมทั้งเจ้าที่เก็บขยะทุกภาคส่วนที่
ที่ไปช่วยเหลือทีมหมูป่าที่ติดถ้ำหลวง
ตลอดหลายวันในจุดเกิดเหตุที่จังหวัดเชียงบราย
รวมทั้งตอนนี้ก็มีสื่อมวลชนได้เริ่มเดินทางมาถึงจุดนี้

ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะมีการซักซ้อมเรื่องของพิธีนะครับ
จากว่าจะมีตัวแทนจากหลายองค์กรจะขึ้นไปร่วมพิธี
หัวหน้าพระฉายลักษณ์บริเวณด้านบนเวทีแห่งนี้นะครับ
ตอนนี้ก็สื่อมวลชนนั้นจะเริ่มทยอยเดินทางมาถึงจุดนี้บ้างแล้วนะครับ
แล้วก็งานนั้นจะเริ่มเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาหรือว่าหกโมงตรงนะครับ
โดยงานในวันนี้เนี่ยจะมีคนที่มาร่วมงานซึ่งตอบรับเข้ามา หกพันเก้าร้อย กว่าคน
จากคนที่ไปปฏิบัติงานถ้ำหลวงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะครับ
บางคนก็ติดภารกิจไม่สามารถจะมาร่วมงานในวันนี้ได้
แต่บางคนก็เดินทางมาแล้วกับรถบัสที่หน่วยงานที่สังกัดอยู่นั้น
สามารถที่จะจัดหาแล้วก็นำไปจอดเอาไว้ที่บริเวณท้องสนามหลวง

ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มเดินทางมาแล้ว

ไม่ได้มีเรื่องของฟ้าฝนตกลงมาครับ
ทำให้งานนั้นก็ดำเนินไปอย่างเรียบร้อยดีครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาติดตามอีกครั้งหนึ่ง
บรรยากาศตอนเริ่มงานเวลา สิบแปดนาฬิกานั้นเป็นอย่างไรนะครับ
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากพระราณพระราชวังดุสิตครับ

บรรยากาศเดี๋ยวคุณผู้ชมยังคงติดตามได้อย่างต่อเนื่อง

แต่ว่าบรรยากาศตอนนี้ยังเข้าสู่การเริ่มต้นงานช่วงแรกนี่
บรรยากาศก็ชื่นมื้นคึกคักมาก
ใช่ค่ะ เริ่มจริงๆในช่วง สิบแปดนาฬิกานะคะ ค่ะ
ซึ่งคาดว่าจะมีแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงาน

เฉพาะที่พระราณพระราชวังดุสิตนี่นะคะ